หนุ่มใหญ่วัยสี่สิบสี่ปีนะหายตัวไป
คือไปเก็บเห็ดป่าแล้วหลงป่าค่ะ

ทีนี้ญาติญาติเอ่ยเมียเอ่ยนะคะ

หาไม่เจอทีนี้เมียก็เลยเชื่อว่า

หรือว่าเจ้าที่เนี่ยบังจาบังตาอยู่นะคะ
ก็เลยมีการทำพิธีขอขมาแบบนี้ค่ะ

กลับถึงบ้านเด้อตามหานานแล้ว

นี่ค่ะตีเกราะเคาะไม้แบบนี้นะคะ

ชื่อจริงก็คือนายรัตนทร
ทัพทิมศรีอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
หายตัวไปตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ

บนเขาผู้เดืออำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ

อาทิตย์จันทร์สามวันแล้วนะคะ

เมื่อวานมีการค้นหากันใช้กำลังเจ้าหน้าที่
ร่วมกับแรงของชาวบ้านกว่าห้าสิบชีวิต
นี่ค่ะขึ้นไปบนเขาผู้เดือแบบนี้นะคะ

ต้องหยุดปฏิบัติภารกิจไปก่อน
เช้านี้เดี๋ยวมีการออกหากันใหม่นะคะ

ภรรยาชื่อว่าคุณสุเขมมนภา

กลับมาอยู่บ้านได้สักประมาณปีเสร็จ

ขึ้นเขาผู้เดือมาก่อนเลยเนี่ย
อาจจะเป็นสาเหตุเพราะไม่มีความเชี่ยวชาญ
แล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องของการเดินป่าด้วย
บอกว่ารู้ข้อมูลมาจากญาติว่าในวันเกิดเหตุ
สามีกับญาติชื่อนายปัญญาชักชวนกันไป
ไปหาเห็ดโคนหาเห็ดป่าบนเขาผู้เดือนนั่นแหละค่ะ

จากนั้นก็แยกย้ายเดินขึ้นไปบนป่ากระทั่งหกโมงเย็น
นายปัญญาญาติสามารถลงมาจากเขาได้
แต่สามีเนี่ยหายไปไหนไม่รู้นะคะ
ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามีหายไปไหน
แต่แปลกใจค่ะหายไปทั้งคืนแบบนี้
พอรุ่งเช้าก็เลยไปสอบถามจากญาติ
ญาติก็บอกเอ้ายังไม่ได้กลับมาเหรอ
ใช่ยังไม่ได้กลับภรรยาบอกแบบนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วตัดสินใจไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
จากนั้นก็ระดมชาวบ้านออกตามหาแต่ก็ไม่เจอค่ะ

จนกระทั่งต้องหันไปพึ่งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศัยศาสตร์แล้ว

ให้ช่วยตรวจดูดวงชะตาของสามีหน่อย
คือเจ้าวาดบอกว่าสามีเนี่ยยังอยู่บนเขานั่นแหละ
มีสิ่งลี้ลับบังตาไว้เธอก็เลยเอาล่ะตัดสินใจ

ให้ช่วยเปิดทางเปิดตาสามี
ให้หาทางกลับบ้านให้ได้สำเร็จนะคะ
แล้วก็ขอให้ชาวบ้านช่วยกันออกค้นหา

ฟังเสียงภรรยาผู้สูญหายค่ะ บอกเขาจุดธูปก็บอกเขาแล้วแล้วก็ไปหา
พระแล้วก็ดูดูหมอแล้วว่าเขาบอกว่า เขาบังตาอยู่เพราะว่าเขาข้ามเขตไปของเขาแล้ว คนนี้ข้ามเขตไปที่ของเขาแล้ว แล้วทีนี้ก็บอกบอกให้จุดธูปแล้วก็ไปบอกเขาทางนู้น บอกให้บอกว่าให้เปิดทางเปิด นั่นให้หน่อย ภรรยาก็ทำทุกทางนะคะทั้งทาง
วิทยาศาสตร์แล้วก็ศัยศาสตร์นะคะเอา
เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่เจอตัวสามีนะคะ

เดี๋ยวจะระดมกำลังออกค้นหาอีกครั้งหนึ่งค่ะ